ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันต่อนะคะ
จากเมื่อสักครู่ที่เกิดเอาไว้เรื่องของชายวัยยี่สิบปี
เขาขี่รถจักรยานยนต์มาพบด่านตรวจ

คือตำรวจก็ขอตรวจปัสสาวะตามระเบียบ
แต่ทีนี้ตัวเองก็ออกอุบายบอกว่าเดี๋ยวขอไปกินน้ำก่อนแล้วจะมาให้ตรวจ
ปรากฏว่าสบโอกาสรีบวิ่งหนีไปค่ะ
เจออีกทีกลายเป็นศพไปแล้วจมน้ำในลำห้วย

นะคะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณลำห้วยลำพะเนียง
หมู่ที่สี่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยคุณธรรมและกู้ภัยนเรสวนช่วยกันงมร่างนายทัศภูมิ
คำบุญเรืองอายุยี่สิบปีขึ้นมาบนฝั่ง
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่าช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้นะคะ
ขณะที่ดาบตำรวจสุรศักดิ์ปัสสาวภาตำรวจจราจรสภ.เมืองสภ.เมืองหนองบัวลำพู
กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ตู้ยามไฟแดงแยกปั๊มน้ำมันปตทกิจเจริญ
นายทัศน์ภูมิคนนี้เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ไม่สวมหมวกนิรภัย
ดาบตำรวจสุรศักดิ์ก็เลยเรียกให้หยุดขอดูใบขับขี่และตรวจค้นใต้เบาะรถ
โดยนายทัศภูมิมีท่าทีพิรุธด้วยนะคะทางดาบตำรวจสุรศักดิ์ก็เลยถามว่าเป็นอะไร
เสพยามาหรือเปล่าอย่างนี้ต้องเอาตัวไปตรวจฉี่
นาย สุรศักดิ์นะคะก็ขออนุญาตไปดื่มน้ำกับคนขายพวงมาลัยที่วางกระติกน้ำอยู่ที่หลังป้อมยาม
พอดื่มน้ำเสร็จ นายทัศภูมิวิ่งหลบหนีไปเลยค่ะโดยดาบตำรวจสุรศักดิ์เนี่ยไม่ได้วิ่งตามนะคะ
ต่อมาก็มีคนงานร้านขายวัสดุก่อสร้างที่อยู่ริมห้วยลำพะเนียงวิ่งมาบอกว่า
มีคนตกน้ำให้รีบไปช่วยหน่อยดาบตำรวจสุรศักดิ์ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปดู
ก็พบนายทัศน์ภูมิกำลังจะจมน้ำแต่เนื่องจากริมตลิ่งเนี่ยมันสูงนะคะ
สูงถึงกว่าสี่เมตรก็เลยไม่สามารถลงไปช่วยได้ทัน
นายทัศน์ภูมิจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ
ไปฟังเสียงคนที่เขาเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากผู้ที่เห็นเหตุการณ์
ส่วนทางญาติเองเนี่ยเขาบอกยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของนายทัศน์ภูมิ
เพราะเห็นว่าดาบตำรวจสุรศักดิ์อาจจะกระทำการเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะคะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็ยืนยันว่ายังไงให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแน่นอนนะคะ